คือนางแบบสาววัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะฮะบอกว่าช่างภาพชื่อดังในพื้นที่เนี่ยนะครับ
ตัวเนี่ยคือจับได้คาหนังคาเขาคุณผู้ชมครับ
ยืนยันจะดำเนินคดีถึงที่สุดเนี่ยมันเริ่มมาจากโพสต์นี้นี่นะครับ
ชาวจังหวัดลำพูนออกมาโพสต์บอกว่าเตือนภัยช่างภาพชื่อดังครับ
มีคนตามเกือบสี่หมื่นนะครับ จ้างงานนางแบบถ่ายแบบรีวิวที่พัก ค่ะ
แล้วก็แอบถ่ายคลิปตอนที่กำลังอาบน้ำครับล่าสุดครับเราคุยกับผู้เสียหายบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดจากความไว้ใจช่างภาพคนนี้นะครับเพราะว่าเคยเป็นนักศึกษาสถาบันเดียวกันครับ
ช่างภาพคนนี้ติดต่อเข้ามาบอกว่าจะจ้างถ่ายแบบรีวิวที่พักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาในราคา สองพัน บาทครับตัวเองก็เลยตอบตกลง
ก่อนที่นายพีเนี่ยนายพีเนี่ยนะฮะ จะขับรถมารับไปด้วยกันสามคนครับ
มีช่างภาพคนนี้มีตัวเองแล้วก็พี่สาวของตัวเองนะครับ
พอไปถึงเอ๊ะเริ่มเอกใจว่าทำไมช่างภาพครับจองห้องพักแค่ห้องเดียว
ทั้งที่มาด้วยกันชายหนึ่งหญิงสองก็จะมานอนรวมกันได้ยังไงนะครับ
กระทั่งถ่ายเสร็จครับลงไปกินข้าวเย็นเนี่ยช่างภาพคนนี้มีพิรุษนะฮะ
ขอขึ้นไปที่ห้องพักสองครั้งครั้งแรกครับบอกว่าอ๋อเดี๋ยวไปเอารหัส ไวไฟ
ครั้งต่อมาครับเดี๋ยวขอไปเปิดไฟนะครับระหว่างนั่งกินข้าว
ชักชวนดื่มเบียร์แต่เธอปฏิเสธนะฮะขอตัวไปอาบน้ำ
พออาบน้ำเสร็จเนี่ยปรากฏว่าเห็นโทรศัพท์มือถือ
อยู่บริเวณตรงผนัง กับ หลังคา โอ้โห หัน อื้อ ฮืออืม โอ้เธอช่างสังเกตนะ
ใช่แล้วหันไปเจอนี่นี่เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับตกใจเลยฮะ
คราวนี้พยายามตั้งสตินะครับ ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ตัวเองก็เลยถามช่างภาพว่าทำใช่ไหม

ก็เลยยอมรับว่าเป็นคนตั้งกล้องแอบถ่าย

ยังมีคลิปผู้หญิงคนอื่นอีกนะฮะอีกตรงนี้เท่าไหร่

พยายามจะขอให้ตนไม่แจ้งความ
แต่ตนเองนั้นปฏิเสธไปยืนยันว่าดำเนินคดีถึงที่สุดแน่นอนครับ
เราไม่แน่ใจว่าเป็นของเราไหมเพราะว่าตอนนั้นเราตกใจด้วยกลัวด้วยแล้วก็ไม่ได้เปิดเข้าไปดูในคลิปเพราะว่ามันมีหลายคลิปมากตอนแรกอะ
หนูจะรอชนะคดีก่อนถึงจะโพสต์แต่สามสี่วันที่ผ่านมาหนูเห็นเขาเริ่มโพสต์เพจโพสต์เฟซเอ้ยโพสต์ไอจี เริ่มรับงานเริ่มจ้างนางแบบเริ่มถ่ายแบบแล้วหนูก็เลยเตือนภัยเพราะว่าเห็นเขาแบบนัดผู้หญิงไปถ่ายแบบแล้ว
คุณผู้ชมครับเตือนภัยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
คนนี้เนี่ยนะครับนายพีคืออย่างนี้
เป็นช่างภาพชื่อดังเชียงใหม่อักษรย่อตัวพียอด
คือตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลทุกอย่างอยู่ในกระบวนการ
ถามว่ามาเตือนภัยแบบนี้แต่ไม่ให้เห็นภาพเต็มไม่ให้เปิดเผยชื่อเนี่ย
คือตามกฎหมายมันยังมีข้อกฎหมายอยู่บางอย่างนะครับ
แต่ว่าถ้าใครที่ติดตามในวงการนี้ก็เชื่อว่าอาจจะพอเดาได้
ก็ระมัดระวังกันด้วย ใช่ก็มีภัยในลักษณะนี้มาแล้วนะคะ ครับ